ออกมายอมรับแล้วคุณว่าต้องโสดข้ามปีแน่เลย

อ้าวบอกเลยนะคะว่าเธอนั้นโสดข้ามปีแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ดีใจได้มีเวลาดูแลครอบครัวค่ะ
เตรียมครองสถานะโสดข้ามปีแล้วล่ะค่ะ
สำหรับนักแสดงสาวหน้าหวานอย่างเชียร์ที่คำพรนะคะ
ที่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวนะมาร่วมพูดคุยพร้อม

ก็ยังได้เผยถึงสถานะหัวใจผ่านทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
ว่าตอนนี้ขอพักเรื่องความรักไว้ก่อน
เนื่องจากอยากโฟกัสเรื่องงานแล้วก็ธุรกิจอย่างเต็มที่ค่ะ
รวมถึงชีวิตตอนนี้ก็แฮปปี้ดีที่มีเวลาให้กับครอบครัว
แต่ก็ไม่ถึงขั้นปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ
เพราะหากเจอคนที่ถูกใจก็คงปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ

เหมือนให้ความสำคัญกับงานกับครอบครัว

ไม่อยากหาเรื่องอกหักร้องไห้เสียใจอะไรอย่างนี้

คือพอเรามีความสุขอยู่แล้วกับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีอย่างนี้
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้โหยหาหรือไม่ได้รู้สึกเหงา
เราเปิดใจอยู่แล้วคือจริงมันมีคนคุยตลอดอยู่แล้ว
แต่ว่าใครพอดีไม่พอดีเนี่ยมันก็เป็นไปตามอย่างนั้นไป
คือเหมือนไม่ฝืนใครที่เรารู้สึกไม่พอดีก็ไม่พอดี
จะไม่รู้สึกฝืนเพราะต้องทำให้มันพอดีอะไรอย่างนั้นนะคะ

มีเวลาดูแลครอบครัวตัวเองก็ชื่นใจนะคะ
โอ้โหเป็นยังไงคุณสวยขนาดนี้
โสดข้ามปีเองปีหน้าก็ใช่ว่าจะโสดต่อ
มีเพื่อนหลายคนที่โสดไปพร้อมกันสวยเก่งครบรถแบบนี้ค่ะ

ดีกว่าบางคนนกข้ามปีข้ามชาติ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง
และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่ พลาดชมรายการ ดีๆ อีกต่อไป แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป